เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ช้างก็เลยต้องเดินออกมาหาอาหารกิน
แล้วก็แม่น้ำแห้งแม่น้ำปิงแห้ง
ช้างก็เดินมาอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยค่ะ

ปรากฏว่ามีชาวบ้านกำลังตักน้ำ
ตักน้ำเข้าสวนของตัวเองครับ

แต่นี่คือช้างปางช้างไม่ใช่ช้างป่าใช่ไหม

สงสัยช่วงนี้คงหิวน่าดูอะ โอ้โห

เป็นช้างพลายในพื้นที่บ้านหนองมะจับหมู่หนึ่ง

ข้ามแม่น้ำปิงมาเลยคุณผู้ชม

ตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
นายสะอาดคำศรีใจอายุหกสิบเก้าปีโดนช้างเหยียบตายค่ะ
ตำรวจสพแม่แฝกก็ไปตรวจสอบนะคะ
วัชระเจ้าของสวนที่อยู่ติดกันเขาเห็นเหตุการณ์

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะนายสะอาด
ลงไปดูเครื่องสูบน้ำ

นะจังหวะนั้นช้างพลายที่เจ้า
ปางช้างเอามาเลี้ยงไว้ที่ฝั่งตรงกันข้ามเดินข้ามน้ำปิงมา
แล้วชนนายสะอาดล้ม ทีนี้แหละเหยียบเลยค่ะ ครับ
เหยียบไปบนตัวของนายสะอาดเลย ตัวนายวัชระก็เลยเข้าไป
เคาะถังให้เสียงดังให้ช้างตกใจแล้วให้ช้างหนี
ปรากฏว่าช้างหันมาจะทำร้ายนายวัชระด้วย นายวัชระก็เลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้น
พอชาวบ้านลงไปดูโอ้โหนายสะอาดคือเสียชีวิตไปแล้ว
ควานช้างก็นำช้างกลับข้ามฝั่งไปแล้ว
มาแบบเงียบแล้วก็มาแล้วก็ชนเลยล้มแล้วก็กระทืบซ้ำ
ไม่ส่งเสียงไม่ไม่มีเสียงจู่ก็มาครับน่าจะไม่ตกมัน
ถ้าตกมันแกน่าจะมีเสียงมีขู่ร้องอะไรบ้างถ้าผมแห่สิ่งของเคาะแล้วมันดังกว่าเก่า
มันก็หันมาไล่ผมต่อผมก็วิ่งหนีขึ้นไปบนบ้านขอความช่วยเหลือ
จากนั้นมันทำยังไงเพราะมันวิ่งตามเราตาม อ่ามันก็ไป รอทำร้ายผมที่กระท่อมต่ออีก
แล้วก็ควานช้างเขาก็ข้ามฝั่งแม่น้ำมาแล้วก็เขาก็หนีควานช้าง
ไปผ่านหมู่บ้านไปครับ เราให้คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขติเนี่ยนะคะ
นักข่าวของเราไปที่ปางช้างก็ไปถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ประตูทางเข้าปิดนะคะนี่ค่ะก็ต้องพยายามตะโกนเรียกคนข้างในอะค่ะ
เราก็อยากจะได้ข้อมูลเหตุการณ์นี้คือก่อนหน้านี้ปางช้างเป็นรีสอร์ทเก่า
เจ้าของใหม่มาซื้อเพื่อทำปางช้างให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ
เรียนรู้ธรรมชาติของช้างแล้วก็ได้ให้อาหารช้างนะคะ
มีช้างเก้าเชือกแต่ตอนนี้ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้า
ปิดกิจการชั่วคราวช้างก็ไม่ได้อาหารจากนักท่องเที่ยว
แต่ว่าก็มีมูลนิธิสนับสนุนอาหารช้างให้อยู่นี่นะคะครับ
ตัวคนที่ให้ข้อมูลกับติบอกว่าก็ไม่ได้รู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรมากนัก
นี่ค่ะคือเขาก็เดินมาคุยด้วยแต่ปางช้างอะปิด
ติก็เลยไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่อมรบุญลอยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
บ้านหนองมะจับผู้ใหญ่บอกว่าปางช้างตรงนี้เปิดมาสองสามปีแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าได้รับอนุญาตถูกต้องอะไรหรือเปล่าที่ผ่านมาช้างจากปางช้างนี้
ก็จะข้ามฝั่งไปกินผืดผลในไร่สวนของชาวบ้านบ่อยนะคะ
คือผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเคยประสานปางช้างแล้วว่าดูแลช้างหน่อยครับ
อย่าให้ช้างข้ามฝั่งไปกินพืชไร่ของชาวบ้าน เจ้าของปางช้างเขาก็บอกว่า
งั้นเดี๋ยวเขาชดใช้ให้อืมชาวบ้านที่เดือดร้อนเพราะช้างไปกิน
พืชผลในไร่ในสวนอะนะแต่ผู้ใหญ่บอกว่ามันก็ไม่คุ้มหรอก
มันก็กลัวจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีอะแล้วนี่ไงมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่ดี
เหตุการณ์ร้ายร้ายขึ้นจริงจริงผู้ใหญ่บอกว่าตอนนี้ลูกบ้านกลัวมากค่ะ
เพราะไม่รู้ว่าช้างจะข้ามมาอีกเมื่อไหร่จะออกมาจากปางช้างอีกเมื่อไหร่
มาเกิดเหตุสลดแบบนี้อีกไหมนะคะ
บางครั้งมันก็มาเหยียบมาย่ำทางทางฝั่งนี้ไงฝั่งน้ำฝั่งฝั่งสันทรายเนี่ย
พื้นที่สันทรายมันกว้างที่ทำการเพาะปลูกเนี่ยมีกว้างมาเหยียบ
มาเหยียบมาทำลาย คือมันแต่เขาก็ชดใช้นะถือ
อย่างนี้ก็ต้องผมก็ต้องไม่ได้คือลูกบ้านผมก็เสียหาย
คือตอนนี้ถึงขนาดตายแล้วเราก็ต้องเดี๋ยวคงต้องคุยกันอีกทีหนึ่ง
ถ้าเรื่องนี้จบแล้วก็เราก็จะคุยกับทางบ้านเราแล้วก็จะคุยกับฝั่งนู้นว่าเอาไง
เราก็เข้าใจช้างที่เขามาอยู่แล้วก็ถ้ามีที่ที่อยู่ที่ดีกว่านี้
ขอให้ย้ายออกจากที่นี่ไป
ติก็ไปคุยกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาด้วยนะคะที่วัดหนองมะจับ
แต่ทางครอบครัวบอกว่ายังไม่พร้อมจะให้ข้อมูล คือวันนี้ทางครอบครัวนิมนต์พระสงฆ์สี่รูป
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณในจุดเกิดเหตุตามประเพณีล้านนา
ใช้สายสินขึงสี่มุมตรงจุดเกิดเหตุนำตุ๊กตาที่ทำจากต้นกล้วย
เป็นตัวแทนของผู้เสียชีวิตดอกไม้ทูบเทียนอาหารเป็นเครื่องเส้นไหว้
นี่นะคะก็ทำพิธีตามความเชื่อ กำนันตำบลขี้เหล็ก
ซึ่งดูแลพื้นที่ของปางช้างอะค่ะก็บอกว่าปางช้างมาเปิด
โดยชาวบ้านเขาไม่ได้ยินยอมด้วยนะคะอืมแต่ว่าก็มีใบอนุญาตนั่นแหละ
แต่ชาวบ้านก็ท้วงติงไปแล้วที่ผ่านมายังไม่มีชาวบ้านไปแจ้งว่าได้รับผลกระทบอะไรจากช้าง
แต่เนี่ยมันเพิ่งมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับ